ฝนตกน้ำท่วมไม่พอค่ะไฟไหม้ค่ะ แล้วเดี๋ยวไปดูสิ
ฝนตกน้ำท่วมไฟไหม้สภาพแบบนี้ ข้างบนเป็นไฟ ข้างล่างเป็นน้ำ
ถูกเลยดอมแล้วนี่จะเดือดร้อนขนาดไหนจะหนักขนาดไหน
อันนี้เป็นรถดับเพลิงที่เหมือนเรือดับเพลิงจะต้องเข้ามาในพื้นที่เลยค่ะคุณผู้ชม
ไฟเนี่ยมันลุกไหม้อยู่แบบนี้นี่เป็นบ้านหลังหนึ่งอยู่ในอำเภอปากพนังที่นครศรีธรรมราชนะคะ
เกิดขึ้นช่วงเย็นประมาณหกโมงเย็นเมื่อวานนะคะพอได้รับแจ้งปั๊บเนี่ย
ดับเพลิงจากเทศบาลก็ต้องลุยฝ่ากระแสน้ำท่วมมาฉีดน้ำดับไฟ
การทำงานลำบากนะกว่าที่รถดับเพลิงจะเข้ามาถึงพื้นที่ได้
ไฟก็ลามไหม้บ้านเกือบทั้งหลังแล้วค่ะเจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาอยู่สักประมาณครึ่งชั่วโมง
สามารถฉีดน้ำดับไฟได้ไม่ได้มีใครได้รับบาดเจ็บนะ
สาเหตุเนี่ยก็คาดว่าน่าจะมาจากไฟฟ้าลัดวงจร ทีนี้คุณผู้ชม อืม
สถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยที่ปากพนังที่นครเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้ฝนตกต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่ฝนอย่างเดียวนะ ครับ
ยังมีน้ำหนุนน้ำทะเลเนี่ยมันหนุนสูงก็เออ
มาท่วมพื้นที่เศรษฐกิจสิคะระดับน้ำเนี่ยเท่าที่ดูเห็นคนยืนแช่แช่แช่อยู่เนี่ย
หัวเข่าได้นะ ก็ประมาณสักฟุตหนึ่งเกือบสองฟุตได้อะค่ะ ครับ
ผู้นำชุมชนเองเนี่ยก็ลงพื้นที่เอาโต๊ะไปตั้งแบบนี้นะ
นั่งกินกาแฟกันเลย ใช่แล้วก็ต้องไปสอบถามสารทุกข์สุขดิบของชาวบ้าน
เอาบ้านไหนได้รับความเดือดร้อนยังไงบ้างเพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นด้วยนะคะ
ครับ วันนี้เนี่ยเราจะราย